จากกรณีที่นายบรรหารศิลปะอาชา
ซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
และอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบ
ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมา
หลังเข้ารับการรักษาอาการหอบหืดที่โรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ล่าสุดในสังคมออนไลน์โดยเฉพาะใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ
กลุ่มสุพรรณบ้านเราซึ่งมีสมาชิกเกือบ สี่หมื่น คน
ได้เข้ามาพูดคุยและร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของนายบรรหาร
ซึ่งเป็นที่เคารพรักของประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรี
และถือว่าเป็นเสาหลักของจังหวัด
โดยบางส่วนระบุว่ายังทำใจไม่ได้กับการจากไปของพ่อเมือง
ที่พัฒนาและนำความเจริญมาสู่จังหวัด
ขณะที่บางส่วนได้แสดงความอาลัยขอให้ดวงวิญญาณของท่านบรรหารไปสู่สุคติ